ระแวกนั้นด้วย เอออะเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นคะ ตามคลิปเลยคือความจริงเนี่ยมันเกิดเกิดก่อนหน้านั้นแล้ว
แล้วก็ผมเองก็แบบเอ๊ะตกใจผมก็ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไร

เราเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคนุ่นขอขอขอมือถือหน่อย

คือ อย่างคือเขาย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยอะหมายถึงว่า ก่อนเกิดเหตุการณ์ที่เอามือถือขึ้นมาถ่ายมันเกิดอะไรขึ้น มัน คือนั่นแหละฮะคือเรา

ตอนที่เขาเรียกตัวผมเข้าไป ถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย
เราไม่ได้ เราไม่ได้เล่นอะไรเลย

มีไปปาดเขาอะไรยังไง อืม ไม่ไม่ไม่ไม่มีอะไรอย่างนั้นเลย ผมก็เลยแบบ

ถ้าผมบอกว่าไม่ไม่ได้ทำอะไรมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็เหมือนกับว่าเรา แก้ตัวหรือเปล่า ใช่ไหม เออ อ่า

แล้วก็ผมก็บอกว่าให้เป็นเป็นหน้าที่ของตำรวจเขา

เขาเช็คแล้วเขามาแจ้งหนูยังไงบ้างว่า
คือความจริงที่เขามาแจ้งเนี่ยเห็นเขาบอกว่าวันนี้

และตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าตกลงเขาได้พูดคุยวันนี้

แปลว่าคือทางตำรวจเจอคู่กรณีเราแล้ว

ใช่ครับ ระยะ ระยะทางนานไหมครับเกิดเหตุ

เราแน่ใจด้วยด้วยด้วยเวลาครับ

คือเราก็ช้าแล้วไงก็คือหลีกทางเราก็หลบไปแล้วอะ

แล้วก็มีการจอดก่อนที่จะเข้าปั๊ม

ก็เลยยาวไป นู่นเลยครับมัน ตอนนั้นเป็นไงมันตกใจอะไรขนาดไหนตอนนั้น

เพราะว่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปเจออะไรมา

สตินิดนึงถึงแม้ว่าคุณจะอารมณ์อารมณ์เสียอารมณ์อะไรอย่างนั้น

ไปลงอารมณ์กับคนอื่น ที่แบบไม่รู้อะไรด้วยเลย ไม่หรอกไม่นะไม่ได้กลัว เออตอนนั้น ตอนนั้นกลัวไหมคะว่ามันจะมีเรื่องมากกว่านี้แต่แต่นุ่นให้สัมภาษณ์ของนุ่นกลัวมาก แน่นอนครับนุ่นนุ่นเขากลัวอยู่แล้วว่า

ว่าพิธีกรรมมันก็ไม่ได้มันไม่น่าจะรุนแรงไปกว่านี้

แล้วก็เป็นการลงรถมาหรืออะไรอย่างนี้ผมก็ถอยดิ หลายหลายคนชมว่าพี่หลุยมีสติ มาก ผมมี เกียร์
ยังไงมันคือถ้าเราไม่ได้ไปปะทะเขาเนี่ย
อารมณ์ไปไปไปไปไปอยู่กับเขาอะไป
ไปแมทช์กับเขาเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง
ถ้าคนหนึ่งมันถอยเสร็จปุ๊บมันเรื่องมันจะไม่เกิด
เรียกว่าเราคุมสติอยู่คุมสติ ได้ดี แต่อย่าให้จนมุมนะ จริงๆตอนนั้นกลัวมันบาน ปลายไหมมัน มันก็มันก็คุมอะครับ คือเราก็ด้วยด้วยความงงมากกว่า
ที่ที่ที่เรางงตัวเองอะมันไม่ยังไม่ถึงโกรธอะมันอยากโกรธไหมอยากโกรธกลับมาดูอีกทีนึงรู้สึกโกรธครับ
คือกลับมาดูอีกทีนึงแล้วถึงรู้สึกโกรธว่าแบบไม่ได้ทำอะไรอะคืองงไง
แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันตกใจแล้วงง ว่าเดี๋ยวก่อนนะมันตอนไหนยังไงแล้วผมก็กลับ
แล้วนุ่นเขาก็ยังคุยแล้วก็ปรึกษากันสองคนว่าตกลงตอนไหนยังไงนุ่นเขาก็ไม่รู้เพราะว่าเขาก็แต่งหน้าอยู่
เขาก็หันมาเขายังแบบ คือเอาพูดง่ายๆ ถ้าถ้าสมมติว่าเราเป็นคนขับรถเร็วหรือปาดไปปาดมาเนี่ยเขาจะแต่งหน้าไม่ได้อยู่แล้ว
แต่เราก็คือขับปกติของเราแล้วนุ่นเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าเรามีการกระชากรถไปไหน เขาก็เลยถามหลุยก็
ไม่รู้เลย ในช่วงจังหวะตอนนั้นมันมีความที่แบบเสี่ยง ที่จะชนหรือมีอุบัติเหตุไหมคะในจังหวะที่เขาทำอย่างนั้นกับเราเพราะ มันมันก็ต้องมีดี
มันมีอยู่แล้วแต่ว่าเราเราเราก็เท้าไวอยู่กันนะเราก็
เราก็พร้อมหมายถึงว่าผมก็ดูอาการพ่อเราก็เคยขับรถแข่งมาก่อนแล้วอะ เพราะเราก็รู้อาการว่าแบบเขาน่าจะพร้อมที่จะใกล้จะเหยียบเบรกอีกรอบนึงแล้ว อ๋อใช่
ผมก็ยกเท้าจากคันเร่งมาไว้รอเบรก ไฟ ขึ้นปุ๊บแตะผมก็แตะพร้อมเขาอะมันก็ ยัง ไงมันก็เบรกไม่ได้ไม่ทัน อืม อืม อืม แปล แปลว่าคือช่วงเวลานั้นคือหลุยระวังตัว ตลอดเลยตลอด มันก็มันคือมันก็รู้แล้วแหละก็เอาเอาเอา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
ขยายส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันจะดูแล้วก็เสียเปรียบทางเขาที่เขาไม่ได้พูดคุย อ่า
ผมว่าถ้าถ้าได้เจอก็คงดีครับ
ผมเชื่อนะครับเวลาเราขับรถทุกวันเนี่ยขอให้มีสมาธิเยอะๆ
เพราะว่าบางครั้งเวลาเราทำทำอยู่บนถนนเนี่ยเราก็จะเจอบางคนว่าเขาทำนู่นทำนี่
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องมือถือ เรื่องการกินข้าว แต่งหน้าบางคนนี่คือตักมาเป็นกับเลยอะ อืม
มันหลุยเข้าใจนะว่ารถติดแล้วก็หิวอะแต่ว่าเราก็ต้องให้ให้ความสำคัญกับถนนเยอะขึ้นมากกว่านี้หน่อย
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ